ขุนพลโตเล็กช้างศึกเจนใหม่

ท้าชนยอดทีมระดับทวีป

ทีมใดจะได้พังงา ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง